ข่าวใหญ่ข่าวโตแล้วโอ้ยกูเล่นไม่ได้แล้วกูโมโห
ผมอาจจะไม่ได้โมโหเท่าพี่แอดคาราบาว
ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี่คือน้าแอดเดือดมาก
เดือดมากฮะคือน้าแอดคาราบาลเนี่ยฉะผู้ว่ากลางเวทีเลยนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเขาถ่ายคลิปไว้ได้ทัน ใช่ค่ะ
บันทึกเสียงไว้ได้ทันน้าแอดฉะผู้ว่าถึงขนาดขึ้นมึงขึ้นกูขึ้นไอ้เลย
คุณผู้ชมไปฟังบางส่วนกันหน่อยแต่เราขออนุญาตที่จะดูดคำหยาบออกนิดหนึ่งนะครับ
ผู้ว่าขึ้นมาคนละทีเนี่ยมาเลย มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ ไอ้มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะ

มึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ เราต้อง คิดเหรอมึงเอาแค่
โอ้โหต้องดูดออกหลายคำเหมือนกันนะฮะ
สรุปง่ายนะแอมโมโหมึงเป็นใครวะ
มึงไม่ให้กูมาเล่นในพื้นที่บ้านเกิดเมืองสุพรรณเนี่ยนะฮะ
เป็นข้าราชการได้แต่เรียกระอะไรสักอย่างเลยนะคุณนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับภายในงานคอนเสิร์ต
ซึ่งเป็นวันเกิดของกำนันชื่อดังในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
น้าแอดโมโหจนเล่นไม่ได้อะ
บอกว่ากูเล่นไม่ได้แล้วกูโมโหมากนะฮะ

นี่คือขนาดตอนที่พูดนะจะให้ผู้ว่าขึ้นมาบนเวทีด้วย
เอาจริงผู้ว่าก็ไปงานวันเกิดกำนันเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นผู้ว่ากลับไปก่อน
ทำให้น้าเล็กคาราบาลเนี่ยก็ต้องเดินมาคุยกับน้าแอดหน่อยนะนี่ฮะ
เมื่อเกิดเป็นดราม่าสนั่นหวั่นไหวแบบนี้แล้วนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะครับ
เมื่อคืนนี้ตั้งกล้อง อัดคลิป กลางดึก ชี้แจงร่าย ยาวแบบ ใจเย็นนะ คุณนะ ผมก็คิดว่ามันมันน่าจะจบไปแล้วเพราะ เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้น
นาที อธิบาย บอกว่าเป็น ความเข้าใจ ผิด กัน นะครับ ตอนที่เราเริ่มจัดงาน จัดงาน ดอนเจดีย์ เมื่อปี
มันเกิดจากตั้งแต่จะจัดงานอนุสรดรเจดีประจำจังหวัดแล้ว
จริงต้องจัดเป็น ประจำช่วง มกราคมถึง กุมภาพันธ์ ใช่ไหม รับจัดเองซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับถ้า จะมาขอ
แต่ ทีนี้สถานการณ์ โควิด ไม่ดีก็ต้องมีการ เลื่อนกัน มีนาคม ประเมิน กันมาแล้วมาขอจัดแต่แต่ เราก็ต้อง ต้องมาพิจารณาตาม มาตรการของศบค
แต่ สุพรรณบุรีกลายเป็น พื้นที่ สีแดงสีส้ม ณตอนนั้นไม่มีเอกชนมาขอครับผม
และอย่างหนึ่งถ้าจะจัด คอนเสิร์ตเอกชนจะเป็นผู้ จัดเอง นะครับเป็นแฟนคลับ ด้วยเขาด้วยด้วยซ้ำนะฮะตอนเรียนในมหาลัย
ผม ชอบเพลง มากแล้ว วันนี้พก ดังนั้นผม เอง ไม่เคยห้าม
ผมก็คนสุพรรณน้าแอดก็คนสุพรรณ
ผม ภูมิใจ จะตายผม เป็นแฟน คลับน้าแอดด้วยแล้วปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่
ยืนยันครับ ผมไม่มีอะไรกับ น้าแอด ผมก็คิดว่ามันมันน่าจะจบไปแล้วเพราะ
ฟังเสียงผู้ว่าแล้วกันนะฮะ

เพราะเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ
ตอนที่เราเริ่มจัดงาน
คือประมาณเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา
เอกชนจะเป็นคนรับจัดเอง

แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของสบคว่า
ณตอนนั้นไม่มีเอกชนมาขอครับ
ผมเป็นเป็นแฟนคลับด้วยครับด้วย

ปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่
คือไม่ไม่มีในเรื่องของความขัดแย้งอะไรกันเลยนะครับ
ผมยืนยันแบบนี้ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะ
ผมไม่เคยห้ามปรามให้น้าแอดเข้ามา
คอนเสิร์ตในพื้นที่สุพรรณเลยนะครับ
แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับ
ทีนี้ฮะทีมข่าวของเรานะก็ต้องไปพูดคุยกับ

แล้วก็นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุพรรณบุรี

อายุห้าสิบเก้าแล้วคุณนะเหลือปีเดียวจะเกษียณ
ท่านก็เลยจัดหาคอนเสิร์ตมาสร้างความสุขให้กับชาวบ้าน
ท่านบอกว่าเพื่อเป็นการขอบคุณชาวบ้านทั้งตำบลยางเลนและตำบลและอำเภอสองพี่น้องเลย
ก็เลยหาคอนเสิร์ตของน้าแอดคาราบาล
เพื่อมามอบความสุขให้กับชาวบ้านเป็นงานส่วนตัวฮะ
ไม่เกี่ยวกับงานอนุสรดอนเจดีซึ่งเป็นงานของจังหวัด
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิดกันเท่านั้นเอง
สำหรับเหตุการณ์ในวันนั้นคืน สิบสอง ตุลาคม
ผมได้ไปขอร้องให้นักร้องชื่อดังให้น้าแอดใจเย็นใจเย็น
และเขาก็เล่นดนตรีต่ออีกสองชั่วโมงจนจบงานทุกอย่างจบลงด้วยดีครับ
ฟังเสียงท่านกำนันปียพจน์หน่อยฮะ คือคือหลังจากท่านผู้ว่าได้กล่าวให้พรกับผมแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็เดินทางกลับถึงจะเป็นคิวของแอดคาราบาวที่จะแสดงหลังจากนั้นก็แอดคาราบาว
แต่ผมว่าเชื่อว่างานนี้อาจจะเป็นการเข้าใจกัน
คาดเคลื่อนอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อาจจะมีเป็นเพราะเหตุผลเรื่องโควิด
ผมว่าเรื่องนี้คงจะคุยกันรู้เรื่อง
เพราะเราเป็นคนสุพรรณด้วยกันครับ
กำนันก็บอกหลังจากนั้นก็น้าแอดเล่นต่อนะคุณ

เมื่อกี้คลิปแรกเป็นคลิปน้าแอดโมโหเล่นไม่ได้ด่ากราดผู้ว่า
แต่คลิปนี้หลังจากที่เคลียร์ใจกันแล้วเล่นต่อขอฟังสักนิดหนึ่ง
เพลงหลวงพ่อคูณเขกโป๊กโป๊กก็จำไว้ให้ดีนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราวันนี้พยายามติดต่อน้าแอดคาราบาวนะ

ทางด้านผู้จัดการวงคาราบาลบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น

แต่ช่วงนี้วงก็ว่างอยู่ สองสาม วัน
ส่วนคิวคอนเสิร์ตอื่นนั้นยังอยู่เหมือนเดิม
อันนี้หลังจากที่ชาวบ้านฟังน้าแอดด่าบนเวที
และชาวบ้านก็ได้ฟังเพลงของน้าแอดคาราบาลต่อนะ
นี่ดิฉันก็เข้าไปดูในคาราบาล Official
ไม่มีอะไรอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ห้าตุลาที่ผ่านมานะคะ
เออเดี๋ยวรอแล้วกัน
รอว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวให้คุณแจ๊กกะรีนเนอะ
ลอง ติดต่อ ดูเออว่าจะออกมาเป็นยังไงจะชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงอะนะคะ ติดต่อน้าแอดหน่อย